ลงใต้ไปที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมภายในโรงพยาบาลเลยค่ะโรงพยาบาลย่านตาขาว
ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์โจรค่ะย่องไปแบบนี้
ไปดูลาดเหล่าลูกศรสีแดงนั่นแหละค่ะเดินไปเดินมา
ทำทีว่าตัวเองเป็นญาติของคนไข้มาเฝ้าไข้ในโรงพยาบาล
แล้วเดี๋ยวกล้องวงจรอีกกล้องหนึ่งค่ะรับรับภาพให้เห็นเลยนะคะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ค่ะภายในห้องของผู้ป่วยนะคะ
ผู้ป่วยเขาก็เป็นห้องรวมนะเตียงติดกันเดินอ้อมไปตรงนู้นอะ
แล้วเดี๋ยวโผล่ขึ้นมาเหมือนกับว่าตัวเองเป็นจูออนแล้วน่ะมาแล้วมาแล้ว
แล้วเดี๋ยวก็ฉกกระเป๋าสตางค์ของคนไข้รายนี้ไปแล้วคุณเห็นไหมคะ
ทั้งทั้งที่ว่าสามีของคนไข้รายนั้นเขานอนเฝ้าไข้อยู่ ใช่ครับ
โอ้โหใจกล้ามาก เออนะฮะ เป็นคนน่าจะทำตัวเหมือนเป็นผีเนอะ
เนี่ย ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยแจ้งความคืบหน้ากันก่อน
ตำรวจเก่งมากค่ะตำรวจย่านตาขาวเหตุการณ์เกิดสองสามวันที่ผ่านมา
รวบตัวผู้ชายคนนี้โจรคนนี้ได้แล้วนะคะทีนี้ลูกชายของผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียง
แล้วก็เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
หนึ่งต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังตัวว่าในโรงพยาบาลเนี่ย
ใช่ว่าจะปลอดภัยในโรงพยาบาลใช่ว่าจะไม่มีโจร
สองต้องการเอาคลิปนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยแจ้งเบาะแสมาที่ตำรวจ
หรือว่าแจ้งมาที่เขาก็ได้ว่าใครพบเห็นโจรรายนี้บ้างนะคะ
อยากจะจับตัวคนร้ายให้ได้แต่ว่าล่าสุดจับได้แล้ว
ทีนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักประมาณห้าทุ่มเศษ
วันอังคารที่ผ่านมาเราไปถามพูดคุยกับคุณจินดา
สวัสดิ์อายุห้าสิบสองปีเป็นชาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนั่นแหละค่ะ
แล้วเป็นผู้ป่วยเห็นไหมคะนอนพักรักษาอยู่ที่เตียงเมื่อสักครู่เนี่ย
คุณจินดาบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ฉีดยาเสร็จแล้วแล้วก็หลับลึกเลยไม่รู้สึกตัว
่องเข้าไปฉกกระเป๋าเงินบนหัวเตียงของเธอนะคะ
แล้วได้เงินไปกว่า แปดพัน บาท

เงินแปดพันคุณจินดาค่ะคุณจะเอาไปทำอะไรคะ
ตอนแรกคนป่วยก็คิดว่าไว้รักษาตัว
แต่แม้ว่าถึงเขาป่วยไอ้เงินแปดพันบาทเนี่ยเก็บเล็กผสมน้อย

ไว้เป็นค่าเทิมลูกนะคะแต่โจรมันเอาไปค่ะ
ข้างในมีเอกสารสำคัญอีกเพียบเลยนะคะ

โจรเนี่ยเททิ้งไว้ที่หน้าโรงพักย่านตะขาว

ส่วนนี้ค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลย่านตาขาวนะคะ
คุณยศกรเนธแสงทิพย์บอกว่า

แล้วก็สอบถามคนไข้ซึ่งเป็นผู้เสียหายแล้ว
ผู้เสียหายรายนี้เพิ่งจะเข้ามารักษาตัวด้วยโรคเบาหวาน
แล้วพอตกดึกก็เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
สามีเขาก็นอนเฝ้าไข้อยู่นะคะแต่ว่ากล้องวงจรปิดก็มีค่ะ

เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกตั้งแต่ท่านย้ายมาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ก่อนหน้านี้ก็เข้มงวดแล้วนะติดกล้องวงจรปิดทุกจุดค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็จะเข้มงวดยิ่งกว่าแล้วก็เข้มงวดยิ่งขึ้นไปค่ะ
ส่วนตำรวจสพย่านตาขาวนะคะพอไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ
นี่แหละใช้เวลาเพียงสองวันค่ะสามารถรวบตัวคนร้ายได้ค่ะ
คนงานก่อสร้างแห่งหนึ่งคนร้ายรายนี้นี่เราทำปิดหน้าปิดตาให้ด้วยนะคะ
ชื่อว่านายเนินพันเกตอายุสี่สิบเอ็ดปีไปตรวจสอบภายในห้อง
ซึ่งเป็นแคมป์คนงานเนี่ยโอ้โหของกลางผึบเลยนะคะ
มีอะไรบ้างเสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุที่กล้องวงจรปิดจับไว้ได้
เส้นได้ที่ผูกที่ข้อมือก็ตรงกับในกล้องวงจรปิด
เพราะฉะนั้นแล้วหลักฐานเหล่านี้มัดตัวก็ต้องพามาชี้แบบนี้ค่ะ
ว่านี่นะเสื้อผ้าผมใส่ในวันก่อเหตุ
แล้วก็หลังจากนี้แล้วตำรวจก็ต้องมีการส่งตัวนายเนินคนนี้

แล้วจะบอกว่านายเนินคนนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ก่อเหตุ

ตำรวจเขาก็เลยไปดูเรื่องของประวัติต่าง
แล้วก็กล้องวงจรปิดมาประกอบการสุดท้ายรวบตัวได้ค่ะ